ทุกผู้ชมครับจำได้ไหมฮะเจ้าเบ่าที่หนีงานแต่งเทงานแต่งที่ปราจีนบุรีอะ
นี่ฮะเสื้อเหลืองคนนี้นะ เทอีกแล้ว เขานัดเคลียร์วันนี้นี่พี่อุ๋ย อ้าว
วันนี้เทอีกแล้ว คือตอนนั้นบอกว่าเป็นทหารใช่ไหม ค่ะ ใช่
สรุปไม่ได้เป็นทหารหนีจากปลาจีนงานแต่งไม่ยอมไป
เจ้าสาวเขาจัดงานตั้งสามแสนโต๊ะจีนตั้งหลายสิบโต๊ะ
แล้วหนีกลับบ้านที่โคราชโอ้โหคนก็บอกโอ๊ยเคยหลอกอย่างนู้นอย่างนี้
อย่างนั้นไปหมดนี่วันนั้นที่เจ้าสาวต้องแบบเอายอม
ยืนทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในงานให้มันจบกันไปนะ
แล้วตัวของนายเอกคนนี้เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวสิบเอ็ดพฤษภาคมเก้านาฬิกา
เดี๋ยวจะมาเคลียร์กับเจ้าสาวโดยเฉพาะเรื่องค่าเสียหายจากการจัดงานแต่งสามแสนบาท
นัดเจอกันที่สพนาดี ปรากฏว่าวันนี้เทอีกแล้วฮะ
ไม่มาอีกแล้วนะครับ คุณน้ำทิพย์เจ้าสาวเนี่ยวันนี้มารอนะฮะ
มีแม่มาด้วยมีหลานชายมาด้วย เกอร์เลยฮะ โอ้โหคือหลานชายของคุณน้ำทิพย์เนี่ย
เดือดเลยนะนี่โทรไปหาตามเบอร์ของในเอกเลยนะ ในเอกเขารับสายนะครับ
เขาอ้างเขาบอกที่ไม่มาเนี่ยเพราะเขาหาเงินไม่ทัน
ไม่มีใครช่วยเหลือเขาเขาไม่กล้ามาโอ้โหสารพัดข้ออ้างวันนี้
คือจนหลานชายของฝั่งของอดีตเจ้าสาวเขาทนไม่ไหวอะบอกมาไม่ได้
มาไม่ไหวไม่มีใครคอยช่วยเหลือไม่มีใครอะไรต่างนานาเอางี้
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน เดี๋ยวไปรับก็ได้ เดี๋ยวไปหาเอง
อ่าปรากฏว่าในเอกว่ายังไงอะท่านลองฟังนะฮะ

เออตอนนี้ก็เครียดเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่อยากไปก็พูดคุยกับพี่เขียวอยู่ว่าเออว่าจะไปอยู่ เออ ก็ไม่ไม่เป็นไร
ไม่มีก็มาก่อนมาคุยกันมาตกลงกันก่อนมาคุยกัน

นั่นเนาะเออมาหามาหาคนช่วยว่าเออเขาจะไงเนาะ แล้ววันนี้จะจะเข้ามากี่โมง
ครับ กูจะเข้าไปได้มันไม่มีไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ค่ารถไปขนาดวันโทร ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอารถไปรับก็ได้ไม่เป็นไรนายเอกอยู่ไหน อยู่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเดี๋ยวถ้านี่ไปนี่จะไปเองก็คือบอกว่า
นี่ไม่ผิดคำพูดหรอกว่าคือนี่คือจะเข้าไปที่โรงพักแต่เข้าไปนี่ก็คือเข้าไปรับผิดชอบในจุดตรงนั้นคือถ้าจะทำสัญญาหรือว่ารับ
วันนี้นัดเก้าโมงไม่มาบอกเดี๋ยวถ้าคืนนี้ถ้าไปทันก็จะไป

ไม่ต้องเดาฮะ นี่สี่ทุ่มสิบสามแล้ว ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยโอ้โห เขาจัดงานแต่งไปสามแสน
โทรไปตามตั้งแต่ทั้งคืนออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงคืน
บอกแม่กับญาติมารออยู่รีสอร์ทหนึ่ง
ตอนเช้าหายไปเลยอ้างว่าหาไม่ทันหาเงินไม่ทันมีแค่แสนเดียว
แล้วก็หายไปเลยวันนี้ก็ไม่มาอีกนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นายกอบตนาดีนะฮะ
ก็คือนายวัชรพลศรีอวนเนี่ยในเอกเนี่ยก็เคยไปขอคำปรึกษาต่าง
นานาให้มาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยกับทางฝั่งของคุณน้ำทิพย์อดีตเจ้าสาว
นี่คุณวัชลพลเนี่ยมาถึงสพนาดีเอกก็ไม่มาตามนัด
นี่โมโหเหมือนกันนะ โทรไปเลยโทรไปต่อว่าเลย อืม
นายเอกก็อ้างเหมือนเดิมบอกไม่มีเงิน
ไม่มีเงินก็เลยไม่มาไม่มีใครช่วยเขาเลยเขาอยู่ต่างจังหวัดนู่นนี่นั่น
ส่วนคุณน้ำทิพย์นะฮะแน่นอนว่าเจ็บปวดที่สุดอยู่แล้ว ค่ะ
วันนี้น้ำตาคลอเลยนะครับบอกกับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราบอกเสียใจมาก
นี่คือการถูกหลอกเป็นครั้งที่สองนะ นี่คือให้โอกาสมาเจรจากลายเกลี่ยนะ
ก่อนหน้านี้ตอนที่วันแต่งงานแล้วก็เบี้ยวงานแต่งเขาต้องเสียเงินไปเป็นเนี่ยตั้งสามแสนเนี่ย
คือให้โอกาสคือยังไม่แจ้งความ เพราะนายเอกเขาบอกเดี๋ยวสิบเอ็ดพฤษภาคมเขาจะมาเคลียร์เจอกันที่สภ.นาดีเก้าโมงเช้า
วันนี้ไม่มาอีกเอาเป็นว่า ไม่ให้โอกาสแล้วนะฮะ คำที่เขาขอโอกาสคำที่เขาเคยบอกว่าเออยังรักเธอมากอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย
ตอนนี้เธอบอกไม่ให้โอกาสแล้วนี่เห็นไหม วันนั้นที่เกิดเรื่องยังแชทไลน์มาบอกโอ้โห ขอโอกาสยังรักเธอมาก
เธอบอกเธอไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาดผู้ชายคนนี้ยังไงก็ไม่ให้อภัยขอแจ้งความดำเนินคดีข้อหาช่อโกง โดยการอ้างเป็นบุคคลอื่น
หลักฐานคืออะไรเธอบอกก็นี่ไง ลายมือในเอกเขียนชื่อเขียนยศตัวเองเพื่อทำการ์ดแต่งงาน อ่า หลักฐานเรื่องบินต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆที่เธอแบบโอ้โหต้องออกเงินเองหมดเลยอะ อ่า

เราอยากคุยให้มาเคลียร์ให้ให้มาแบบลงบันทึกประจำวันเคลียร์กันเฉยแบบว่าเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะแต่แกไม่มาก็ต้องดำเนินคดีค่ะให้ถึงที่สุดนะคะ อ่า
สภ.นาดีได้รับข้อมูลหลักฐานต่างๆแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายเอกแล้วนะฮะ ส่วนตัวนายเอกเนี่ยคุณสุชาดาก็พยายามจะไปตามหาตัวเหมือนกันอยากจะคุยเหมือนกัน ก็แน่นอนแล้วฮะเขาก็ไม่เจอใครเลย คุณสุชาดาไปถามสจป๋องนะครับ นายกิติวัฒน์บัวลอยอดีตนายจ้างของนายเอกที่นายเอกเขาเคยค่ะ อืมทำงานด้วยเนี่ยสจป๋องบอกนายเอกเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เลยนะเคยเป็นลูกน้องของเขาจริง
ถ้าณขณะนี้ก็ทำตัวแบบนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องแล้วแล้วถ้ายังทำตัวแบบนี้อีก ก็ไม่ช่วยเหลืออยู่แล้ว อ่าและตัวนายเอกเองก็มีปัญหาเรื่องเงินบ่อยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงมาตลอด ตัวของสจป๋องบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นายเอกเขาไปหลบอยู่ที่ไหน ยังไงถ้าฟังข่าวอยู่ออกมารับผิดชอบแบบลูกผู้ชายจะดีกว่า แอืม ค่ะ ล้วคุณจะอยู่ยังไงในสังคมเนี่ย นั่นน่ะ